อีกหนึ่งสัตว์อีกหนึ่งชนิดนะครับอยากจะให้ดูกันหน่อยเพราะว่าพบเจอเนี่ยไม่ใช่งานง่ายเขาบอกว่าเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วด้วย
ซึ่งเป็นสัตว์ชนิดอะไรแล้วสีสันหน้าตามันเป็นแบบไหนติดตามกันเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
โอ้ยเวียนหัว
คุณผู้ชมบอกนะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่รู้สึกเวียนหัวที่สุด

แต่ให้ดูเนี่ยไม่ใช่ว่าให้มาดูเรื่อง
จับปิดภาพแล้ววงกลมว่าอันไหนนกอันไหนมะพร้าวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ ไม่เกี่ยว แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยจะให้ดูว่าเนี่ยคือ
นกแก้วที่เป็นสายพันธุ์ที่หาดูได้ยาก
นกแก้วโม่งไทยเป็นนกแก้วเป็นนกไทยที่ใกล้ศูนย์พันธุ์นะครับคุณผู้ชมครับ
ที่เห็นอยู่เนี่ยอยู่ในพื้นที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี

ตลอดข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังบริเวณต้นยางภายในวัดสวนใหญ่
นี่วัดแห่งนี้เขาบอกนกสายพันธุ์นี้มาอยู่กันเยอะ
อยู่ในตำบลวัดชะลออำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับ
เนี่ยฮะไปนะไม่ได้ไปคนเดียวหรอกไปกับคุณพี่ ชัยวิวัฒน์มนตรีชัยวิวัฒน์
คนที่โพสต์ข้อความนั่นแหละแกให้ข้อมูลว่าฝูงนกแก้วโม่ง
เนี่ยนะฮะเข้ามาพักอาศัยหลับนอนอยู่ที่ต้นยางตรงนี้
เท่าที่สังเกตพบว่านกแก้วโม่งฝูงเนี่ย
มีอยู่ด้วยกันประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ตัว

ถ้าถึงฤดูผสมพันธุ์จะพบได้เยอะขึ้นมากกว่าเดิม
ประมาณสักห้าสิบตัวนี้นี่นักส่องนกเลยนะ

กระเป๋าเอาไว้ใส่กล้องส่องทางไกล

เขาบอกว่าเหตุผลที่เขาต้องมาโพสต์
เรื่องราวนี้เนี่ยเนื่องจากตอนนี้
สวนผลไม้ในอำเภอบางกรวย มันเหลือน้อยแล้วไง อืม

นกพวกนี้พอพื้นที่ที่เป็นป่ามันน้อยลง
มันก็ต้องเริ่มที่จะอบพยพ
แล้วการอบพยพของมันก็คือเข้ามาใกล้คนมากยิ่งขึ้น

แต่อย่างนี้มันมารวมตัวกันอยู่แถววัดตรงนี้เยอะมาก
แล้วผมบอกเลยนะว่านกสายพันธุ์นี้

คิดว่าอาจจะเป็นนกแก้วที่เลี้ยงเอาไว้แล้วหลุดมาเปล่า
ต้องบอกไว้ก่อนนกพวกนี้เป็นนกที่แบบธรรมชาติ

ใช่ครับแล้วมันจะอยู่เป็นประจำถิ่นของมันคือ
อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยจะเยอะครับคุณผู้ชมครับ
เนี่ยแล้วตอนนี้ก็ให้ได้ดูกันให้ได้โพสต์ให้ความรู้กันแบบนี้นะครับ
ผ่านทางโซเชียลเนี่ยเพราะว่าหลายคนเขาจะได้รู้ว่าเออนกสายพันธุ์นี้มันมีอยู่ที่นี่แล้วมันใกล้สูญพันธุ์แล้วเพราะฉะ
นั้นเนี่ยนะฮะตอนนี้ล่าสุดเนี่ยนกแก้วโม่งไทยเนี่ยเขาก็มีพรบสัตว์ป่าคุ้มครองอยู่แล้วด้วยไปจับไปทำอันตรายกับมันเนี่ยผิดนะครับผิดกฎหมายนะครับ
เอามาฝากกันนะคุณผู้ชมใครจะไปคิดว่าใน
แต่ถ้าใครเจอก็อนุรักษ์มันเอาไว้ละกันนะคะคุณผู้ชม